ทีนี้มาดูอีกหนึ่งปัญหาที่เชื่อว่าน่าจะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนเหมือนกันนะคะ
เรื่องปัญหาคนเร่ร่อนมันเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อย
ล่าสุดค่ะที่หาดใหญ่สงขลานะคะ
มีคนเร่ร่อนเขาไปยึดพื้นที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
เป็นที่อยู่ที่กินที่นอนเลย

เรียรายเงินที่เขาเข้าออกจากร้านสะดวกซื้อเวลาเขาไปซื้อของอะ
ก็ไม่รู้ว่าเรียรัยหรือกึ่งไถหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าได้เงินไปสามหมื่นนะคุณ

ตั้งแต่ช่วงค่ำนะคะต่อเนื่องจนถึงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ตำรวจฝ่ายป้องกันและปรับรามสภหาดใหญ่
ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งสงขลา
เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สงขลา

ส่วนที่กำลังกันออกตรวจสอบคนเร่ร่อนในพื้นที่ตัวเมืองหาดใหญ่
เขาจะไปอยู่กันที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
หลังจากที่มีคนร้องเรียนมาเยอะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อก็ขอความช่วยเหลือมาจากหลายสาขาเหมือนกันว่า
ตกดึกทีไรนะคนเร่ร่อนก็จะมาใช้สถานที่หน้าร้านเป็นที่หลับนอน
หลับนอนก็เรื่องหนึ่งแล้วบางทีเรียรายเงินจากลูกค้าอีกอะ

เหมือนขอเงินอะก็คือขอเงินนั่นแหละเพียงแต่มัน มันเยอะ
คนไทยอะเนาะเราก็อยากจะมีน้ำใจแต่บางทีเราก็ไม่ได้มีเหลือให้ขนาดนั้น
มันก็อึดอัดใจเขาบอกว่าบางทีก็สร้างความรำคาญใจให้กับลูกค้าเหมือนกัน

คือเขาโอเคพอเขาไม่มีบ้านอยู่อะ
เรื่องการดูแลเรื่องของโกนหนวดโกนเคราอะไรมันก็คงลำบากแหละ

เงินสดด้วยนะคุณสามหมื่นกว่าบาทที่พกเอาไว้เนี่ย

นี่คือเจ้าหน้าที่เนี่ยจับมาได้สามคนนะคะ

ซึ่งมันมีพรบเรียรายเงินโดยไม่ได้รับอนุญาตอยู่

ดูแลแล้วก็จะพยายามติดต่อญาติ
ถ้าภายในสี่สิบห้าวันไม่มีญาติมาดูแล
ก็จะส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รับไปดูแลต่อ

ได้ไม่ต้องกลับไปเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าขอทานอีกนั่นเอง